มาดูเรื่องของผู้สูงอายุกันบ้างนะคะ
เรื่องของแม่เท่าท่านหนึ่งที่จังหวัดสตูนค่ะ
ก็เป็นภาพที่น่าสลดนะคะ
มีคนไปพบว่าแม่เท่าท่านนี้ถูกคนร้ายแทงเสียชีวิต

ใช่ค่ะคือสภาพศพเนี่ยประมาณได้เลยนะคะ
น่าจะประมาณสักวันสองวันได้
แล้วก็ทรัพย์สินสำคัญก็คือสร้อยคอทองคำหายไป
ก็เลยคาดว่าอาจจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์นะคะ
ตำรวจภูทรควนกาหลงค่ะ
ก็ไปนะคะไปตรวจสอบศพของบ้านที่อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะคะ

เป็นศพของนางวันนีอโนไทยหรือว่านางแดงอายุเจ็ดสิบสองปีค่ะ
เสียชีวิตซึ่งคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวัน
ลำตัวมีบาดแผลทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ที่ขา
รวมแล้วเนี่ยประมาณสิบแผลนะคะ
มีผลส้มตกอยู่ที่พื้นด้วยแล้วก็มีมีดปลายแหลมตกอยู่ใกล้ศพค่ะ
เรื่องต้นทราบว่าผู้ตายอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็เป็นคนชอบทำบุญนะครับ
เป็นคนอัธยาศัยดีชอบใส่สร้อยคอทองคำเส้นใหญ่
ซึ่งเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะประสงค์ต่อทรัพย์
เพราะว่าตอนที่ไปพบศพเนี่ยสร้อยคอทองคำที่สวมเป็นประจำ
ก็ไม่อยู่แล้วหายไปนะคะชนสูตรเบื้องต้นนะคะ
หลานของผู้ตายนางสาวสุดาวันสันตโรบอกว่าปกติเนี่ยผู้ตายอยู่บ้านคนเดียว
เพราะฉะนั้นเวลาไปไหนก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหนนะคะ
จนกระทั่งลูกสาวของผู้ตายเนี่ยโทรมาบอกเธอบอกไปดูแม่ให้หน่อย
โทรหาตั้งแต่วันจันทร์และจนถึงวันพุธ

เธอก็เลยเดินมาดูที่บ้านหลังนี้นะครับ
ก็พบว่าหน้าบ้านเข้าไม่ได้

และเนี่ยค่ะก็พบว่าผู้ตายเสียชีวิต

ก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบค่ะ

เป็นลูกจ้างของผู้ตายชื่อว่านายชัยพฤกษ์นะคะ

เขามารับจ้างกรีดยางให้ยายแดง สี่ห้า เดือนแล้ว
ปกติเนี่ยยายแดงก็อยู่บ้านคนเดียว
เป็นคนใจดีมีอะไรก็หยิบยื่นให้ตลอด
ที่ผ่านมาเขาไปงานศพญาติที่พัทธลุง
ค่ำวันจันทร์ก็จะเอาเงาะไปฝาก
แต่ก็ไปร้องเรียกไม่เปิดประตูเขาก็เลยกลับ

ก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับยายแดง
ค่ะ ก่อนหน้านี้เราเห็นคนมาป้วนเปี้ยนหรือมารับแกไปไหนมาไหนแม่คะ
ก็คือคนเดิมเลยครับเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนแกเลยนะ
คือที่แกไปเที่ยวทางบ้านเพื่อนบ้าน
เนี่ยก็มาดับแกแกขับรถไม่เป็นแกไม่ได้เครื่อง

แกมาก็ช่วยเนี้ยบุญยิงผมเนี่ย
แฟนผมเนี่ยมึนจริงๆล่ะ ตัวแกไม่เคยเห็น
มีอะไรไอ้ได้ได้เคยเลือก ว่าผมไปตามเกตร้อยแล้วเนี่ยเรายังคิดไปนานเลยนะ
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากการประสงค์ต่อทรัพย์
แล้วก็เรื่องส่วนตัวนะคะตอนนี้กำลังลงพื้นที่
เพื่อหาร่องรอยเบาะแสคลี่คลายคดี
มีชุดสืบสวนภาคเก้าและชุดสืบสวนกองกำกับการหกกองปราบปราม
และชุดสืบสวนจังหวัดสตูนเร่งติดตามตัวคนร้ายค่ะ